คุณผู้ชมทีนี้การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพัน
ประเด็นปัญหาต่างมันค่อยทยอยงอกออกมาล่าสุด
เป็นกรณีของผีน้อยซึ่งเป็นคนไทยแรงงานไทย
ที่เดินทางไปทำงานที่เกาหลีใต้แบบผิดกฎหมาย

ทีนี้กลุ่มผีน้อยเหล่านี้มีจำนวนสักประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น คน
คนค่ะแจ้งความประสงค์บอกว่าอยากกลับไทย

เกาหลีใต้ตอนนี้เป็นประเทศอันดับสองของโลก
ที่มีผู้ป่วยเยอะที่สุดรองจากจีน
และมีอัตราการแพร่ระบาดค่อนข้างเร็ว
วันนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุจันทร์โอชานะคะ
ก็มีการตั้งวอรูมประชุมติดตามกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรื่องนี้
สรุปประเด็นหลักจากที่ประชุมคือ หนึ่ง
หลังจากนี้จะมีการตั้งศูนย์บริหารงานของรัฐบาล
บัญชาการนอกจากกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
วันนี้นายกรัฐมนตรีชี้แจงมาด้วยนะคะ
ข้อกังวลที่ว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าผีน้อยจากเกาหลีใต้ ห้าพัน คน

นั่นแปลว่าคนไทยที่อยู่ในประเทศนะตอนนี้
มีความเสี่ยงมีโอกาสติดเชื้อมากขึ้นใช่ไหม

ใจเย็นคุณผู้ชมวันนี้นายกบอกว่าก็
แรงงานไทยที่เดินทางไปทำงานที่เกาหลีใต้
และมีความประสงค์จะกลับเมืองไทย
ตอนนี้นะคะคือมันมาจากหลายเมือง
แต่เมืองหลักของเกาหลีใต้เนี่ย
ที่เป็นจุดศูนย์กลางของการแพร่ระบาดของโรค

หนึ่ง เมืองแทกูหรือว่าแดกู

กับอีกเมืองหนึ่งก็คือเมืองขยองสังเหนือ
นายกบอกว่าแรงงานไทยที่ มีต้นทาง
เดินทางกลับมาจากสองเมืองนี้ของเกาหลีใต้
จะต้องมีการกักตัวไม่ใช่กักตัวที่บ้านนะคะ
กักตัวในที่ที่รัฐบาลจัดหาไว้ให้
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้มีการเปิดเผยข้อมูลว่า

ส่วนคนไทยที่มาจากเมืองอื่นในเกาหลีใต้
ก็จะต้องมีการตรวจสอบมีการคัดกรอง
ตอนผ่านสนามบินตามปกติ

นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีบอกด้วยนะคะว่า
ไม่ว่าใครจะเป็นใครก็ตาม
รัฐบาลก็ต้องดูแลเพราะทั้งหมดเป็นคนไทยเหมือนกัน
เหมือนการที่ดูแลคนไทย
คน หนึ่งร้อยสามสิบแปด คนที่มาจากอู่ฮั่นนั่นแหละ

ก็ในเมื่อที่เกาหลีเขาไม่ได้ปิดเมืองเหมือนอู่ฮั่น
ดังนั้นคนที่กลับมาจากเกาหลีก็ต้องดูแลตัวเอง

มันก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ
แล้วก็คุณอนุทินรัฐมนตรีสาธารณสุข

ผมเพิ่งรู้คำว่าผีน้อยเมื่อวันก่อนนี้เอง
แล้วก็คือไม่คิดว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น

เพราะฉะนั้นสรุปคือจะมีสถานที่
สำหรับกักตัวคนที่กลับมาจากเกาหลี
ทั้งแทกูทั้งขยองซังเหนือแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นก็สบายใจได้เปราะหนึ่ง
แต่อย่างที่รู้กันแหละค่ะว่าเชื้อโรคมันแพร่ระบาด
มันไม่ใช่ว่าจำกัดอยู่ขอบเขตในสองเมืองนี้นะคะ
นั่นแปลว่าคนที่มาจากเมืองอื่นในเกาหลีใต้
ก็มีโอกาสที่จะเป็นคนแพร่เชื้อเหมือนกัน

จากสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหรือว่าสตมนะคะ
แจ้งบอกว่ามีกลุ่มคนไทยก็คือผีน้อยนี่แหละ
ผีน้อยทยอยเดินทางกลับประเทศไทย
โดยถ้าเกิดว่าไปดูข้อมูลจากสตม.
เมื่อวันที่สามมีนาคมที่ผ่านมา
น้อยเดินทางกลับประเทศไทยผ่านสนามบินสามแห่งด้วยกัน
ก็คือท่ากาศยานสุวรรณภูมิสนามบินดอนเมืองสนามบินภูเก็ต
รวมทั้งสิ้นนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ราย
แล้วก็มีผู้ต้องสงสัยว่าจะติดเชื้อ
จากว่ามีไข้สูงทั้งสิ้นสิบเจ็ดราย
ผ่านด่านตามปกติ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ราย

ตอนนี้โรงพยาบาลรามาธิบดีปรากฏว่า
ทั้ง สิบเจ็ด รายไม่พบเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพัน
คุณผู้ชมอีกหนึ่งหน่วยงานที่ต้องเข้าไปเกี่ยวข้อง
กับการรับผีน้อยกลับบ้าน
นั่นก็คือกระทรวงคมนาคมนะคะวันนี้คุณศักดิ์สยามชิดชอบ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็บอกว่า

เพื่อรองรับแรงงานไทยเหล่านี้นะคะ
มาตรการหลักที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
เปิดเผยมานะคะบอกว่าหลังจากที่
ผีน้อยโดยสารมากับสายการบิน
มาถึงประเทศไทยก็จะมีการจัดหลุมจอดแยก
เพื่อให้ผู้โดยสารขาเข้าผ่านการคัดกรองจาก
ในบริเวณที่จัดหาไว้ให้สำหรับเป็นพื้นที่คัดกรอง

เพื่อคัดกรองผู้โดยสารสามจุด

จุดที่สองก็คือบริเวณด่านตรวจคนเข้าเมือง
จุดที่สามก็คือบริเวณด่านสุรกากรนะคะ
อ่าหลังจากที่ผ่านทั้งสามจุดแล้วทำไงต่อ
แยกเป็นสองกรณีกรณีแรกค่ะ

กระทรวงสาธารณสุขจะดำเนินการต่อผู้นั้น
ก็คือตามขั้นตอนวิธีการปฏิบัติการ
ของกระทรวงสาธารณสุขที่มีการกำหนดไว้ให้

ถ้าผู้โดยสารไม่มีอาการป่วยไม่มีอาการไข้
กระทรวงคมนาคมโดยกรมการขนส่งทางบก
และบริษัทขนส่งจำกัดหรือว่าบคศ.
จะจัดรถส่งผู้โดยสารกลับภูมิลำเนา
แต่คนที่ผ่านขั้นนี้แล้วเนี่ย
จะต้องไม่ใช่สองคนที่มาจากเมืองแทกู

เพราะว่าทั้งสองเมืองต้องถูกกักตัวอยู่แล้วสิบสี่วัน

ก็จะมอบหมายให้กำนันผู้ใหญ่บ้านหรือว่าผู้นำชุมชน
ภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงมหาดไทย
ก็ต้องมีการเฝ้าระวังกลุ่มคนเหล่านี้ด้วยนะคะ

ทีนี้มาดูสถานการณ์ในประเทศไทยกันหน่อยค่ะ

ตอนนี้สถิติผู้ป่วยโรคโควิดสิบเก้ายังอยู่ที่เดิมนะคะ
ผู้ป่วยสะสมคือ สิบสาม ราย กลับบ้านแล้ว สามสิบเอ็ด ราย
อยู่ที่โรงพยาบาลรักษาตัว สิบเอ็ด ราย

เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเราเหลือเกินนะคะ